ดูต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มจากวิกหมอชิดกันบ้างนั่นเองนะคะ
หลังจากที่มีการปล่อยภาพนักแสดงนำละครรีเมคเรื่องดังอย่างเรื่องสองนารีค่ะ
กำลังจะเอามาสร้างใหม่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนได้เห็นกันนะคะว่า
มีมินพิชยาประกบคู่กันกับธันวาสุริยจักรแล้วก็พระเอกน้องใหม่อย่างเกรซพลค่ะ
แน่นอนว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายคนดีใจกันทั่วหน้าเลยค่ะ
แต่พอล่าสุดค่ะเราไปเจอหนุ่มเกรทเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าจะได้มาเล่นละครเรื่องนี้ใช่หรือเปล่า
เกรทเองทำหน้าเหมือนไม่มั่นใจค่ะแล้วก็บอกว่า
อดใจรอดูความชัดเจนจากทางต้นสังกัดก่อนจะดีกว่าครับ
ผมว่าต้องต้องลองคุยรายละเอียดมากกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมแต่ว่าเราก็ได้อ่านบทแล้วแล้วก็
ได้พอรู้ทราบคาแรคเตอร์คร่าวแล้วว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วค่อนข้างกดดันนะครับผม
ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงยังไงก็กดดันอยู่ดีครับเพราะว่าเป็นละครรีเมคด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานกับทั้งพี่มีนพิชยาพี่ธันวาไงก็ยิ่งเป็นการแบบโห
กดดันตัวเองหรือมากๆเลยพอสมควรอะไรเงี้ยครับ มีอะไรผิดพลาด อะไรผิดพลาดกลัวไหมก็ก็กลัวอยู่ครับผมว่ากลัวจะมีความแบบผมเล่นไม่ดีหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามจะอุดช่องโหว่นะให้ได้มากที่สุดเลย ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ แต่เชื่อว่าหน้าหล่อๆแบบนี้ผลงานต้องมีให้ติดตามกันเพียบแน่นอนจ้า